ปลากุเลาเค็มตากใบที่พี่บอกพี่ชอบอะ

คนในพื้นที่ตากใบเขาถามกัน

คือคนตักใบเขาสงสัยว่า

ดี๋ยวจะเสียเครดิตตากใบเขาซะหรือเปล่า

ปลากุลาวเข็มที่นำมาประกอบอาหารนั้น
เป็นปลากุลาวเค็มของตากใบ

เนื่องจากผู้ประกอบการปลากุเลาหลายร้านบอกว่า
ก็ไม่เห็นมีรัฐบาลติดต่อมาเลยนะ
ก็เกิดความกังวลว่าแม่จะเอามาสวมสร้างสตอรี่หรือเปล่า
ก็เรียกร้องให้ภาครัฐตรวจสอบครับและชี้แจงเรื่องนี้ด้วย
เรื่องนี้รัฐบาลรวมไปถึงเชฟชุมพลฮะ
หัวหน้าเชฟที่ได้รับหน้าที่คิดค้นเมนู
รวมไปถึงร้านค้าที่ขายปลากุเหล่า
ออกมายืนยันว่ามีปลากุเลาเค็มที่เสิร์ฟในงานเลี้ยงผู้นำเอเปก
มาจากตากใบจริงร้านไหนอะ
เชฟชุมพลสั่งซื้อจากร้านปลากุเลาเค็มป้าอ้วนตากใบครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ซื้อออนไลน์นะ
ซื้อออนไลน์ปลากุลาวเข็มหนึ่งตัวเอาไปชิม
เอาไปชิมแล้วก็ผ่านซื้อผ่านออนไลน์อีกนะฮะ

เนื่องจากในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
มียอดสั่งซื้อผ่านออนไลน์เป็นจำนวนมาก

ซึ่งยืนยันว่าหน่วยงานภาครัฐโดยตัวแทนเนี่ย
สั่งผ่านระบบออนไลน์ไปจริงครับ
พี่น้องตากใบที่ขายอยู่ตามตลาด
หรือว่ามีร้านขายปลากุเลาเค็มตากใบก็

ใช่แล้วก็ร้านป้าอ้วนเหมือนกับเป็นโอท็อปห้าดาวไง
ไปชิมตัวหนึ่งก่อนหลังจากนั้นสั่งออนไลน์ ครับ
ที่เชฟชุมพลท่านเป็นคนรังสรรค์จะขึ้นโต๊ะ
มีห้าคอร์สแปดรสชาติ
เป็นวัตถุดิบจากทุกภาคในประเทศไทย

เอาเริ่มต้นด้วยเมนูกระทงทองไส้ครีมซอสไข่ปลาสเตอร์เจียน

หรือว่าไข่ปลาคาเวียอะไรแบบนี้นะครับ

เมนู Welcome to Thailand นำเสนอของดีสี่ภาคครับ

ต้มยำทอดมันกุ้งแม่น้ำ

ใช่คือเป็นแผนที่ประเทศไทยคุณผู้ชม
ไม่อยากจะตัดส่วนไหนกินเลย

ทั้งกุ้งมังกรจากภูเก็ต
ท็อปด้วยไข่แดงเข็ม
ที่ใช้ไข่เป็ดจากจังหวัดสุพรรณบุรี

ดองด้วยดอกเกลือจากจังหวัดเพชรชบุรีครับ

นี่เป็นเมนคอร์สเป็นจานหลักนะพี่เบิร์ต ใช่ เอาเหรอ
นะ ไม่อิ่ม เออโห
อาหารจานหลักมีแกงมัสมันชาววางเนื้อปลาเก๋ามุกออร์แกนิคจากทะเลภูเก็ต
ข้าวหอมมะลิไทยจากทุ่งกุลาร้องไห้ แล้วข้าวกล้องเก้าชนิดอบตะไคร้หอมอ๋อ
นี่ข้าวหอมมะลิจากทุ่งซึมไม่ได้ต้องร้องไห้ด้วยนะ ต้องกุลาร้องไห้ด้วย
แถวนั้นศรีสะเกดสุรินอุบลราชธานีอะไรแถวนี้
ข้าวเขาดี ของ หวานของหวาน อ่าของหวานมีขนมหม้อแกงเผือกภูเขาและเม็ดบัว ซอสผลไม้ไทยแล้วนี่อะไรขนมเห รอโอ๊ย อืม
เสิร์ฟพร้อมกับอะไรนะเชอร์เบตสาวรสเหรอ ถ้าผมอ่านผิดผมขออภัยด้วยนะโอ้โห
ซอเบนะ ซอเบเหรอซอเบขออภัยฮะเห็นไหมไอ้เบิร์ตไอ้เบิร์ตไม่กินของหวาน
ซอเบสาวรสนะครับดอมขอบคุณมากที่แก้ให้กับหน้าเกือบแตก
นะแล้วก็อะไรนะมียอดกาแฟเมืองน่านด้วย

อ๋อเหรอเมื่อกี้ เหลืองๆนั่นน่ะเออใช่เสาวรสนะ
ส่วนอีกประเด็นที่กำลังเป็นที่ดราม่าบนโลกออนไลน์นะครับ
ก็ถูกนี่ อันนี้มันถูก อันนี้แบบถูกแล้ว
อันนี้แบบถูกไงเดี๋ยวจับผิดภาพสิคุณผู้ชม
เดี๋ยวดูอีกภาพหนึ่ง คุณผู้ชมลองดู

นี่ฮะตกอีไปตัวหนึ่งผิดชีวิตเปลี่ยนเลย
นะ ก็เรียกเสียงวิพากษ์วิจารณ์กับชาวเน็ตนะ
โอ้เขาบอกว่าขายหน้าน่ะขายหน้าทำไมไม่ละเอียด
ล่าสุดต้องให้ความเป็นธรรมกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยออกมาชี้แจงแล้ว
บอกแก้ไขแล้วนะครับทันทีที่ตรวจพบ
ตั้งแต่เที่ยงของวันเสาร์ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งข้อความนะตกหล่นไปเพียงป้ายเดียวเท่านั้น
เหลืออีกเจ็ดสายเจ็ดเส้นทางถูกไม่มีข้อผิดพลาดครับ
โอเคฮะ ซอเบสวรส ซอเบนะ ติดใจใช่ไหม เออ
ไม่รู้จักจริงเราเป็นคน แต่อาหารเขาน่ากินทุกอย่างเลยอะ
คือไม่ใช่แค่เมนูที่น่ากินการจัดแต่งการ ตกแต่งใช่นี่แหละ
อันนี้คือแบบสุดยอดจริงๆนะคะ โอ้ ผมเลียยันจานอะ